นกเขาชาวาเกือบพาคุณลุงใจบุญสวยฮะ
นกเขาชาวาเกือบพาลุงเนี่ยตายฮะ

แต่คนขี่เหมือนเจ็บหนักกว่าลุงด้วยซ้ำฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้มาจากเฟซบุ๊กนิพาพรอุประนะครับ
มีคุณลุงท่านหนึ่งเอาใหม่เลยได้ไหม

แกจอดรถอยู่ริมถนนเพราะแกเห็นนกเขาชาวาเดินเป๋ไป

กลัวว่ามันจะโดนรถมอเตอร์ไซค์เหยียบเอา

มีน้ำใจจะไปช่วย จะไปช่วยนกเขาเราเกือบตาย ค่ะ อืม
คุณลุงเนี่ยเดินไปอย่างนี้นะฮะสุดท้ายแล้วลุงโดนชนลุงก็ล้ม
แต่ตัวพี่มอเตอร์ไซค์กลิ้งอะ แล้วดูเหมือนที่คุณณัฐพงศ์บอกอะนั่นสิดูสิ
หัวเกือบไปฟาดกับรถเหมือนกันเกือบฟาดรถฟาดพื้นฮะ
เถียงกันอยู่พอสมควรครับสุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาประถมพยาบาลทั้งคู่
นำส่งโรงพยาบาลทันที ภาพวงจรปิดนะมาจากหอพักนิพาพร
นี่คือถนนราเมสวนโรงพยาบาลพุทธชินราชตำบลในเมืองอำเภอเมืองพิศนุโลกฮะ
คือเจ้าของหอพักเนี่ยที่เป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดเนี่ย

นึกว่ารถชนกันใครจะไปคาดคิดว่าก่อนที่รถจะชนคน
ค่ะ มันจะมีเรื่องของนกมาเกี่ยวข้องฮะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเหมือนลุงรีบลงไป

มอเตอร์ไซค์พี่แกก็มาค่อนข้างเร็วฮะ
เอาอย่างนี้ทั้งสองฝ่ายเจ็บไม่มากเจ็บไม่มากแปลว่าอะไรเฮ้ยที่เจ็บไม่มากเหรอเออเจ็บไม่มากไม่มีเลือดสักหยดเลยนะเจ็บไม่มากไม่มีอะไรหักไม่มีอะไรแตกเลยแต่
ตกลงกันไม่ได้ฮะ ตกลงอะไรอะเจ็บไหมล่ะถือว่ามีความเจ็บปวดเกิดขึ้น นะฮะมอเตอร์ไซค์ชน ฮะ เจ็บใช่

ดังนั้นลุงเองต้องชดใช้ค่าเสียหาย

จะต้องตรวจสอบและดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปนะครับ
ดังนั้นก็เตือนกันหน่อยว่าการจะใช้รถใช้ถนน
หรือการจะเป็นคนใจบุญอาจจะต้องดูตาม้าตาเรือสักหน่อย

ชมฮะชม ชมคุณลุง ใจบุญนะฮะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย ชมชมค่ะ
นกเขาชาวาเกือบพาลุงตายได้เหมือนกันอ้าวแล้วนกไปไหนล่ะ
ตอนแรกที่มาช่วยเพราะเห็นว่านกมันไม่ยอมบิน
คิดว่านกมันคงบาดเจ็บแต่พอรถชนลุงปุ๊บมัน
บินเฉยเลย เออบินเฉยเลย ตอนนี้ก็เลยไม่รู้จะทำไงแล้วกับไอ้เจ้านกตัวนี้ฮะตกใจ เออ
ไปก่อนแล้ว ไปต่อไม่รอแล้วจ้ะ ไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนคุณเคลียร์กันเอาเอง นะคะ คนน่ะ